คุณผู้ชมคะที่จังหวัดบุรีรำมีเหตุฆ่ากันตายระหว่างสามีภรรยาสาเหตุจากปลาเผาเป็นเหตุนะคะ
สามีวัยหกสิบห้าปีค่ะนายสิงห์มุ่งดีนะคะ
ใช้มีดตัดอ้อยฟันภรรยาจนเสียชีวิตนะคะภรรยาคือนางวิไลคงฟ้ารำอายุห้าสิบปีนะคะ
เบื้องต้นตอนที่ตำรวจได้รับแจ้งเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วไม่เจอนายสิงห์แต่สุดท้ายไปเจออีกวันหนึ่งนะคะสิบโมงเช้า
เขาอ้างบอกว่าจะปั่นจักรยานมามอบตัวที่โรงพักแต่ปรากฏว่าลักษณะเหมือนจะหนีมากกว่าเพราะมีเสื้อผ้าอยู่ท้ายรถจักรยานด้วย
นำตัวมาสอบสวนค่ะนายสิงห์เล่าให้ฟังบอกว่าผมยอมรับว่าผมเป็นคนลงมือฟันเมียจริง
อยู่กินกับเมียมาได้หนึ่งเดือนเท่านั้นเองแล้วก็ตัวเขาเนี่ยประกอบอาชีพรับจ้างตัดอ้อย
เย็นเมื่อวานนี้กลับมาจากรับจ้างตัดอ้อยหิวปลาเผามากอยากกินปลาเผาให้เมียเผาให้กิน
ปรากฏนอกจากจะไม่เผาให้ด่ากลับแรงถึงพ่อถึงแม่ถึงด่าบุพการี
แล้วก็บอกด่าไม่จบตั้งแต่เย็นจนถึงห้าทุ่มสุดท้ายทนไม่ไหวเอามีดตัดอ้อยฟันเลย
แต่จำไม่ได้ว่าฟันไปไม่รู้กี่ที
ผมก็ถามเขา ปลาเผา เผาป่ากินเยอะยังเท่า
ผมก็เลยว่าอย่างนี้ ว่าอย่างนี้

ไม่ด่าเยอะกว่านี้ครับ มีดมีดตัดอ้อยครับมีดมีดครับ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเลยครับผม
ความโมโหนะมันผมก็จำไม่ได้โมโหแรง
ไม่หลายครั้งนะครับ ก็ประมาณ
เมื่อถึงสี่ครั้งห้าครั้งหรอก ผมว่า
เมืองต้นตรวจสอบประวัติในสิงห์ไปเพิ่งจะพ้นโทษคดีฆ่าคนตายมาเมื่อสองปีก่อนเองนะคะ
นี่ออกจากคุกมาก่อเหตุอีกแล้วอะค่ะ
คือโมโหแรงไงคุณต้องไปฆ่าเขาตายไม่ได้